ร้อนกว่าอากาศก็สถานะคู่จิ้นสุดฮอต
เพราะว่าช่วงหลังเขาออกงานกันบ่อยขึ้นนะคะ
ความน่ารักเนี่ยทำให้เราใจฟูมากขึ้นคุณผู้ชม
คือก่อนหน้านี้มันมีสเตตัสมาใช่ไหม
แต่ทริปล่าสุดเขาไปญี่ปุ่นด้วยกันมา
คนโฟกัสบอกว่าเฮ้ยหรือว่าคู่นี้เขาจะเป็นมากกว่าเพื่อนด้วยซ้ำแล้วลือกันไปหนักมากว่าปลายปลายท้องด้วยคุณผู้ชมเอออะไรขนาดนั้นไปฟังดีกว่าค่ะ รวม
แล้วพวกเราก็คือก็คือคนที่ก็คือคนที่รักแล้วก็ไว้ใจกัน แล้วก็เป็นเขาเรียก
ว่าเป็นแหล่งรวมพลังใจที่คอยมอบให้กันเสมอมา

ใช่ครับไม่ว่าจะสถานะไหน

เรื่องที่ว่าท้องมันน่าจะมาจากที่เราไปที่เราไปญี่ปุ่น
บางคนเขาว่าเราไปฮานีมูลบ้าง
ไปเที่ยวด้วยกันสองคนบ้างอะไรอย่างนี้
เขา เขาอาจจะคิดว่าปลายมีพุงหรือเปล่า แต่ นะครับ อ่า

เสียใจแล้วก็แอบนอยกับตัวเองแต่รีเซตตัวเองได้อยู่
เราไม่ได้ไปในจุดนั้นอะไรอย่างนี้
ไม่ได้ไปในจุดที่เป็นผัวเป็นเมีย
ที่จะต้องไปท้องอะไรอย่างนี้ครับ เพื่อนก็คือเพื่อนคุณผู้ชมบ่แม่นผัวเมียเด้ ท้องกันได้ยังไงเอาเป็นว่าไป
ทริปญี่ปุ่นแบบว่าไปสัมผัสอากาศหนาวมาแล้วก็ถ่ายคลิปมาฝาก เอฟ ซี น่ารักที่ออกคู่นี้นะ